คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของขโมยขโจรเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์นี้จะพาไปดูโจรบุกเข้าไปในร้านทอง
แต่งานนี้ไม่ได้อะไรเลยและเพราะอะไรไปดูค่ะ
ดูภาพนะคะคุณผู้ชมภาพเหตุการณ์บริเวณร้านทอง
ในตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
มีชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์มานะคะ
จอดบริเวณหน้าร้านแล้วก็บุกเข้าไปในร้าน
แล้วใช้อาวุธปืนสั้น เล็งใส่เจ้าของร้านคุณดูนะ
แล้วพอเล็งอาวุธปืนเข้าไปใส่เจ้าของร้านปั๊บจู่
วิ่งออกไปโดยไม่ได้หยิบอะไรไปสักชิ้นเลย
เอางงงงดิงงสิคะอันนี้หยิบปืนมาเสร็จ
แล้ววิ่งออกไปเลยงงเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยไปสอบถามเจ้าของร้านค่ะชื่อว่าคุณทวีวัฒน์วิภูมิสิทธิ์สกุลอายุสี่สิบสามปี
เจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าตอนที่เกิดเหตุค่ะ
ตำรวจที่เฝ้าอยู่หน้าร้านประจำออกไปพักเที่ยง
จะสังเกตลาดลาวแล้วรู้ว่าตำรวจออกอะ ครับ
ส่วนตัวเขากำลังนั่งดูทีวีอยู่อีกห้องนึง
จากนั้นเขาสังเกตเห็นว่ามีชายวัยรุ่นนะ
เดินเข้ามาที่ร้านแล้วใช้ปืนเล็งเข้ามา
อย่างที่เราเห็นกันในภาพอะค่ะเขาก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจ
พอคนร้ายเห็นวิ่งออกจากร้านเลย
คือตกใจเพราะว่าเจ้าของร้านโทรแจ้งตำรวจ
กำลังเร่งตรวจสอบแล้วก็เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวคนร้าย

นะคะต่อให้คุณไม่ได้ขโมยของไปแต่คุณพกปืนแล้วคุณมาข่มขู่เขาในร้านแบบนี้ก็มีความผิดแล้วค่ะ
ใช่โดนข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในที่ทางสาธารณะ ถูก
แล้วไม่รู้จะโดนข้อหาอะไรอีกยังไงนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะติดตามจากกล้องวงจรปิดแค่คิดก็ผิดแล้วค่ะ